ไม่น่าเชื่อครับปฏิหารมีจริงนะฮะ
หลังจากที่ตามข่าวกันมาหลายวันนะครับ
เรื่องของนางหนูเก่งแก้วหรือว่ายายหนูวัยหกสิบเก้าปี
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีลำนะฮะ
ยายหนูเนี่ยเข้าไปเก็บเห็ดแล้วก็ผักป่า

หายไปตั้งแต่ช่วงสายวันที่สามกุมภาพันธ์

คนตามหากันเจ้าหน้าที่เป็นร้อยอะปูพรมค้นหาหายังไงก็ไม่เจอ
ผมก็เป็นห่วงทุกวันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่า
เอาคนหายเข้าไปหลายวันกว่าจะเจอกันรอดชีวิตก็มี
แต่บางคนเขาก็อายุยังไม่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
แต่คุณยายหนูนี่หกสิบเก้านะฮะปรากฏว่าช่วงเที่ยงวันนี้ครับในเทียบวงศาที่มาร่วมภารกิจในการค้นหายายหนูด้วย
ไปเจอยายหนูนอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ในพงหญ้าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ที่เนินเขาลูกช้างใกล้กับหน้าผาบ้านป่าไม้สหกรณ์ห่างจากหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์สิบกิโลเมตร
นี่ครับยายหนูยังปลอดภัยดีนะครับ
ใช่แต่สภาพนี่คืออิดโรยมากหมดแรงเลยนะ
โหก็อดข้าวอดน้ำมาหลายวันนี่ฮะอายุหกสิบเก้าแล้วอะนะโอ้โห
นี่ครับเจอตอนเที่ยงครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังยายหนูนะครับว่า ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยห้าวันห้าคืนเป็นยังไงกันบ้าง
ยายหนูบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ยายหนูบอกว่ามันเริ่มจากยายหนูนะครับหิ้วถังน้ำขนาดห้าลิตรหนึ่งถังพร้อมกับเสียมนะฮะ
เดินเข้าไปในป่านะครับสายสายวันที่สามที่ผ่านมานะครับ

เดินเข้าไปเก็บเห็ดกับผักป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงใหญ่
ห่างจากบ้านเนี่ยเดินไปไกลถึงสิบกิโลเมตร
ตลอดระยะทางเขาก็มีต้นมงต้นไม้เยอะนะครับ
มีป่าหนามมีดงย่าสลับกันไป
ยายหนูเดินเดินเท้านะฮะผ่านรอยต่อผืนป่าจนไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงใหญ่
แล้วทีนี้เดินไปเรื่อยมันกลางคืนครับ

เดินจนมืดน่ะ ยายหนูบอกว่าไปเจอเพื่อนของยายชื่อว่ายายม่ำ

ยายม่ำชวนยายหนูบอกว่าไปไปกินข้าวด้วยกัน
แล้วก็พาเดินเข้าไปในป่าอีก
พอไปถึงจุดจุดหนึ่งก็พากันนั่งลง
ม่ำที่เพิ่งตายไปไม่ถึงเดือนเนี่ยนะได้นำน้ำมะพร้าวนะครับ
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นน้ำมะพร้าวที่ใช้ตอนล้างหน้าศพ

มาให้ยายหนูดื่มเพื่อดับกระหาย
ยายหนูก็ดื่ม แล้วก็เผลอหลับไป
ขณะเดียวกันยายม่ำที่นำน้ำมะพร้าวมาให้ยายหนูกินก่อนหน้านี้นะฮะ
ร่างยายม่ำก็ลอยหายไปในความมืด
ตื่นเช้าขึ้นมายายหนูก็ไม่เห็นยายม่ำแล้ว
หลังจากนั้นยายหนูบอกว่าก็เดินเข้าไปในป่าเรื่อย

สุดท้ายก็เดินวนจนหลงป่า
จนไปถึงบริเวณริมผาเขาลูกช้าง
ยายหนูบอกว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกหมดแรงแล้ว

ก็เลยนอนราบกับพื้นใต้พงหญ้า
แล้วก็จิบน้ำที่เตรียมมาตั้งแต่วันแรก

แล้วระหว่างที่ยายหนูนอนหมดแรงอยู่ในป่า
ในบางคืนเนี่ยนะยายหนูบอกว่าสัมผัสได้ถึงสิ่งเร้นลับ
ว่ามีดวงวิญญาณผู้ชาย นี่ฮะ ลอยขึ้นจากริมผาขึ้นมาอ่า
หนูบอกว่าคิดว่าเป็นผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนี้ เคยฆ่าตัวตายไป
ตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนแล้ว เนี่ยฮะ ยายหนูเจอคนนี้
ยายหนูบอกว่านอกจากเพื่อนสนิทยายม่ำที่ตายไปแล้วแล้วชวนไปกินข้าวจนหลงป่าแล้วเนี่ยนะ
หลงไปเรื่อยนะ ก็เนื่องจากตอนนั้นก็คิดถึงแล้วอยากเดินไปหาลูกสาว
ที่อายุประมาณสามสิบปีที่ไปทำงานต่างพื้นที่ อ๋อคือยายจะเดินตามหาลูกสาวด้วยเหรอคะ?
คือยายแกก็มีอาการหลงลืมอะ หลงลืมอยู่แล้วปกติอะ หกสิบเก้าแล้วไง
บอกว่าเดินไปเรื่อยเพื่อนชวนไปกินข้าว พอรู้สึกตัวก็อยากจะไปหาลูกสาวอายุสามสิบปี
ที่ทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวฟังยายนะครับ
ก็มองกูอยู่หันเนาะ กูอยู่หัน ฮะ หมู่กู
แม่ไปอยู่ยังน่ะ ก็ยัง ยังอยู่บ้านนี่มา
นั่งอยู่มันอีมั่ม นั่งอ๋อหมู่เลาเสี่ยวเลา
อยู่กับไผนะ เสียเสียไป หมู่เราที่เสียไป
ว่างในใดนี่จ้ะ

หนูบอกว่ารอดตายมาได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเนื่องจากห้อยพระเครื่องเอาไว้นี่ฮะ เต็มคอเลยฮะก็เลยแคล้วคลาดพระเครื่องที่ยายหนูห้อยคออยู่มีสามองค์นะครับ
มีรูปหล่อหลวงปู่ทวดมีเหรียญหลวงพ่อคูณแล้วก็รูปหล่อสมเด็จโต
สมเด็จพระพุทธจารย์โตครับ ในเทียบวงศาอายุสี่สิบนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์นะฮะ
คนแรกเลยที่เจอยายหนูเมื่อช่วงเที่ยงบอกว่าก่อนเจอยายหนูไปเจอรอยเท้าคนก่อน
เหมือนกับเดินฝ่าดงย่าคาไปแล้วก็ไปเจอรองเท้าเจอเสียมเจอหวี
แล้วก็ไปเจอยายหนูนอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่อยู่ที่หน้าผาเขาลูกช้าง
ซึ่งถ้าเดินไปอีกไม่กี่ก้าวนะตกหน้าผา อีกไม่กี่ก้าวตกหน้าผาแล้ว
เนี่ยยายหนูไปหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ ส่วนการปูพรมค้นหายายหนูที่ก่อนหน้านี้ไม่เจ
เนื่องจากทีมค้นหาไม่คิดว่ายายหนูที่อายุหกสิบเก้า
จะเดินฝ่าดงย่าดงหนามมาถึงสิบกิโลเมตรใช่ค่ะมาถึงจุดนี้
ทีแรกคิดว่าอาจจะเสียชีวิตจากการถูกช้างเหยียบก็ได้
แต่พอไม่มีกลิ่นศพนะฮะตลอดห้าวันที่หาก็เลยมีความหวัง
แล้วก็หาลึกเข้ามาเรื่อยจนเจอในที่สุด
เทียบยังเผยถึงเรื่องเล่นลับนะครับบอกว่าที่ยายหนูบอกว่าเจอยายม่ำเพื่อนสนิท
ไปกินข้าวกลางป่าเนี่ยทั้งที่ยายม่ำเสียชีวิตไปแล้ว
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะ แล้วก็เรื่องที่ยายหนูบอกว่าเห็นวิญญาณผู้ชายคนหนึ่ง
ลอยขึ้นมาจากหน้าผาซึ่งเป็นชายที่เคยเลี้ยงวัว
แล้วก็ใช้ปืนยิงตัวตายตรงจุดใกล้หน้าผาที่ยายหนูนอนอยู่เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย
ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
แต่ยายหนูเนี่ยดวงไม่ถึงคาด ก็เลยรอดชีวิตมาได้
เป็นคนมาเลี้ยงงัวตรงนี้แหละครับนี่ตรงพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนไปขอกปลาของงัวอยู่ทรัพย์เศรษฐี
เป็นคนโสดนี่แหละบ่มีเมีย ก็ เป็นมีเรื่องอย่างผมบ่ฮู้เนาะ แต่ก็ไปยิงตัวตายตรงนั้นแหละ
ความคิดของผมเนี่ยผมไปหาตรงนั้นสามมือซ้อนก็คุณคิดว่าต้องมีเอาไปแทนนะ พอดีเราบ่ตาย
ก็ทางในอำเภอโนนดินแดงบอกว่าเดี๋ยวยายหนูหายดีก็ให้กลับบ้านนะฮะ
แต่ที่บ้านเนี่ยอยู่กับลูกสาวสองคนคนอื่นเขาทำงานที่อื่นหมดคงต้องกำชับลูกสาวว่ายายหนูหลงลืมเนี่ยอย่าปล่อยไปไหนคนเดียวอีก
แล้วก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะกลัวจะเดินหลงป่าไปอีกนะคะ